ค่ะคุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะยกมือกันขึ้นมาค่ะ

ล่าสุดค่ะเจ้าตัวได้เปิดเผยผ่านบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะว่า
ใกล้เตรียมบวชแล้ว คือเป็นการเตรียมบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่นะคะ
ในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะซึ่งเป็นเดือนเกิดของพี่แพทย์พอดีค่ะ
ซึ่งการบวชครั้งนี้นะคะพี่แพทย์บอกว่าเป็นสิ่งที่คิดมาตลอดในฐานะลูกผู้ชายค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ได้รับอิสรภาพแล้วก็อยากจะบวชตามที่ตั้งใจไว้
ตอนนี้นะคะก็ได้เข้าไปติดต่อกับวัดที่บวชแล้วนะคะตั้งใจจะบวชประมาณสิบห้าวันด้วยกันค่ะ
ส่วนร่วมงานในวงในวงการนะคะก็เคลียร์คิวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
วงดนตรีเขาก็เตรียมแผนกันไปแล้วนะคะก็มีทำซิงโกงซิงเกิ้ลไว้พร้อมแล้วล่ะค่ะ
ไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
คุณแม่นะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ลูกชายคนเดียวของท่านนะครับ
แล้วก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดี
เป็นการเสริมสิริมงคลในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วย
ก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจไว้แล้ว
ตั้งแต่ก่อนหน้าที่จะออกมาอีกด้วยซ้ำนะครับ
เป็นความตั้งใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ที่อยากจะทำให้ลุล่วงสำเร็จครับ
ถ้าถึงณตอนนั้นนะครับ

สถานการณ์มันดีขึ้นกว่านี้เยอะนะครับ
แล้วก็คงมาร่วมงานบุญมาเจอกัน นะครับได้

แต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์ยังคงรุนแรงอยู่
ก็คงจะต้องปรับเปลี่ยนหรือหาวิธีการอะไรต่างกันอีกทีหนึ่งนะครับ
แม้ทุกคนจะไม่ได้มาร่วมงานบวชงานบุญครั้งนี้นะครับ
ก็ส่งใจมาแล้วก็ผมเองก็สามารถรับรู้ได้ถึงกุศลจิตนี้อย่างแน่นอนนะครับผม
ยังไงก็ฝากขอบคุณแฟนคลับทุกคนล่วงหน้าไว้ตรงนี้เลยครับ